มาต่อกันที่งานบุญใหญ่งานมหากุศลจริงนะคะของพี่อาร์ตพระสุทธิ์คนนี้
และได้เห็นข่าวตลอดค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมพี่อาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยก็ไปช่วยเหลือคนแบบนี้อีกแล้วนะคะ

เจ้าตัวไปร่วมพิธีเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้า

สร้างความหือหายกับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก
คือคลิปที่เห็นหน้าจออยู่ตอนนี้เลยนะคะ
กับการช่วยเหลือผู้ชายขับวินมอเตอร์ไซค์
ที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยตามภาพเลยคุณผู้ชม
เป็นวินที่อยู่หน้าเซเว่นค่ะทราบจากชื่อวินนะคะ
ที่พบว่าที่ชาวเน็ตเนี่ยรีบโฟกัสเบอร์เสื้อวินเลยคุณผู้ชม

ใช่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะพี่อาร์ตก็จะร่วมเก็บศพไร้ญาติ

สำหรับคนที่สงสัยนะคะเรื่องการป่าช้าล้างป่าช้าเนี่ย
ทำไปเพื่ออะไรค่ะคือเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะ
การล้างป่าช้ามีเหตุผลเนื่องจากที่

ศพเหล่านี้จะเป็นศพไม่มีญาตินะคะ
จึงไม่มีคนทำพิธีชาปนกิจให้

ทำความสะอาดกระดูกทำพิธีสวด

เพื่อร่วมส่งคนตายไปสู่ภพภูมิที่ดี นะคะ ใช่นะคะ โอ้เป็น บุญใหญ่จริงๆ

พี่แจ๊คเคยไปร่วมงานล้างป่าช้ามาหลายป่าช้า
ใช่แล้วจะบอกว่าคนที่ทำบุญแนวนี้

มีโชคมีลาบเฮงกันหมดเลย

แล้วก็งวดที่พี่ไปทำข่าวพี่ป๋องกระพล
ทองพับเขาก็มีจุดทูบจุดเลข

กลัวว่าจะมีสิ่งไม่ดีตามกลับมา

ตั้งใจไปช่วยเหลือเขาพอช่วยเขาเสร็จเขาก็มีสิ่งดีกลับคืนมาให้เราเหมือนกัน
นั้นนะคะ เลขเสื้อพี่วินคนนั้นนะคะ ที่เราโฟกัสไปก็คือ เลขหนึ่งห้านั่นเองนะคะ สาธุมันๆด้วยจ้างวันนี้ ค่ะ
อันนี้ถือเป็นการทำดี ที่ไม่หวังผลจริงๆนะเพราะ คนเขาตายไปแล้วเราเอาอะไรจากเขาไม่ได้อืม อืมค่ะ
เป็นการที่แบบว่าทำด้วยใจล้วนๆนะคะ แม่ชื่นช่ มจริงๆคุณผู้ชม ใช